ไปที่นี่ค่ะบ้านสแก่ซึงนะคะอยู่ที่ตำบลเกาะโพอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนี่เอง
ชาวบ้านนี่นะเขารวมตัวกันมาที่นี่เพื่อสืบสานประเพณีโบราณที่ชื่อว่าศาสตร์พวนกวนกระยาศาสตร์
สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้วนะคุณ แล้วเขาก็จะจัดขึ้นทุกๆวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า
เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
จากนี้ชาวบ้านจะมีการทำบุญถวายข้าวสาร
ถวายอาหารคาวหวานกันก่อนที่จะมีการเริ่มพิธีทางศาสนานะคะ
เสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านก็จะมาอะละร่วมแรงร่วมใจกัน

เพื่อถวายให้กับพระ
แล้วก็แจกจ่ายเป็นของฝากให้กับญาติพี่น้อง
หรือผู้ที่เคารพนับถือเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ครั้งนี้ชาวบ้านสแก่ซึงเนี่ยค่ะ
เขาได้ร่วมกันจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยนะคะ

เพราะว่าการกวนกระยาศาสตร์ครั้งนี้นะคะ
จะใช้แม่พิมพ์ต่อกันถึงสิบแผ่นเลยทีเดียว

ที่อื่นเขาไม่ทำครับมีแต่ประเทศไทยทำกระยาศาสตร์
ถูกต้องถึงยกให้เป็นที่สุดของโลกได้
เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูได้เห็นกันว่า

ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้
เพราะว่านอกจากจะเป็นการทำพิธีตามความเชื่อแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นการแสดงถึงความสมัครสมานสามัค
ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในพื้นที่กันอีกด้วยค่ะคุณ

เสร็จสิ้นมาก็แจกจ่ายกันไป

อันนี้ประเพณีกวนกายศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ของแต่ละจังหวัดก็เขามีวิธีการทำที่มันแตกต่างกันออกไปด้วยนะ
รสสัมผัสรสชาติออกมาจะแตกต่างบางที่มันก็จะนิ่ม

กรอบ ใช่แล้ว บางที่มีถั่วมีงา มีอะไรใส่เข้าไป
บางที่ก็แข็งจนเคี้ยวทีฟันหักเลย
อันนั้นคุณเก็บไว้นานเกินไปนะคะ